ต่อไปต้องบอกอย่างนี้ว่าโลกเราเดี๋ยวนี้น่ากลัวขึ้นทุกวัน
บางทีเราไม่รู้หรอกนะว่าใครจะมุ่งร้ายกับเรา
ไม่ใช่แค่คนนะคะกับเจ้าเหล่านี้เขาก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะ
ตามกฎตามกฎ โอ้ ย อืม เออ เข้าไป เลยเข้าไป ทำไมอะแม่ก็รักลูกเท่ากันนะ มนุษย์บอกแม่รักลูกเท่ากันไม่ต้องแย่งกันลูกไม่ต้องแย่งความรักกันอย่าทำน้อง เออ
ทำไมทำไมทำน้อนอย่างนั้นนะ สิยังไงดีเป็นเป็นแมวก็อย่าแกล้งกันขนาดนี้เลย
สารเนอะดูดิไอ้ตัวนี้มันจะออกไม่ได้เลยอะทำไมน้อง
ถึงแกล้งอย่างนั้นไม่รู้เหมือนกันสุดท้ายออกมายังไงแต่ธาตุแมวถ้าคุณเลี้ยงแมวหลายตัวคุณต้องจับตาดูให้ดี

กันก็มี อย่างคุณชนะเลี้ยงสองตัว ผมเลี้ยง
ตัวนี้มันจะออกไม่ได้เลย

ไหม จุดจุดจุดจุดจุดจุดนี่นี่นี่

ใครเดินผ่านมาในคลิปใครเดินผ่านอะ แม่ แม่ แม่ ใช่เหรอ แม่บ้าน